วัยรุ่นสองคนไปเคลียร์ปัญหากับรอปภ.
แล้วมีเรื่องกันปรากฏว่ารอบพอสู้

มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งรายนะครับ
เอาเดี๋ยวมาดูความคืบหน้าดูคลิปก่อน

กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้

นี่นี่นะฮะรอปภแฝดน้องนะครับ

สอบถามนายประเสริฐยานุชิตอายุสี่สิบแปดปี

เล่าบอกว่ารอปภที่แทงวัยรุ่นมีฝาแฝดนะ
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนน้องนิสัยดีนะครับนิสัยดี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้บาดเจ็บมีปัญหากับแฝดพี่

เกี่ยวกับเรื่องการขี่รถจักรยานยนต์
การขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ากัน นะครับ ค่ะ
คือจริงจะมาเคลียร์กับแฝดพี่นะครับ

คราวนี้นะครับจะมาเข้าเวรช่วงเช้า
อ๋อ แฝดน้องมา เออนั่นแหละ
แฝด พี่ออกกะไปแล้วแฝดน้อง มาเข้า กะต่อ แตะมือมาแตะ มือ
แล้วดันหน้าเหมือนแฝดกัน

น้องมาเข้าเวรต่อผู้ก่อเหตุ

ถึงเวลามาเคลียร์ปัญหาก็เลยก่อเหตุขึ้น
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปพูดคุยกับรอปภนะครับ
แฝดน้องนะที่ถูกวัยรุ่นสองคนรุมทำร้าย

มีเรื่องกับแฝดผมแฝดพี่นะฮะ
วัยรุ่นก็ไม่ได้มาสอบถามอะไร
มาถึงปั๊บก็ใส่เลยครับเอาลองฟังเขาเล่าฮะ
เข้าผมวิ่งกระโดดข้ามไม้กั้นเข้าไปเพราะผมวิ่งไม่ทันเนี่ยผมมันก็แทงผมแล้วเมื่อเมื่อวันซืนเนี่ย อ๋อ นี่มีคนพูดว่าแล้วมันต่อยมันต่อยพี่ก่อนไม่ใช่เหรอแล้วแล้วแล้วพี่คนพี่ก็ไปช่วยใช่ไหม

ผมผมไม่รู้ผมผมผมชื่อสอง
เออใช่แสดง มันมีเรื่องมันมีเรื่องอีกคนนึง
เอาแม้ว่ารอปภประจำหมู่บ้านสองคน
จะพูดตรงกันว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย
ผิดคนทำร้ายผิดคน
รุปว่าเหตุการณ์นี้ใครคือคู่กรณีที่แท้จริงกันแน่
นะฮะตำรวจสพเสม็ดนะครับบอกว่า
สำหรับรอปภที่แทงวัยรุ่นบาดเจ็บนะครับเบื้องต้น
ยังไม่มีความผิดเพราะป้องกันตัวนะ
ส่วนการติดตามวัยรุ่นทั้งสองคนมาดำเนินคดีตอนนี้
ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่
อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับแล้วก็มีการประสานว่า
วัยรุ่นทั้งสองคนเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่พามามอบตัววันนี้แหละ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าครับถ้างั้นฮะ
มาเอาเรื่องเขาผิดคนแล้วโดนแทงกลับด้วย